กับผมทัศนัยโค้ทองนะครับคุณผู้ชมครับ
มาก่อติดการพิจารณาคดีของสารดีกานะครับ
ในคดีบรื้อบาเบียปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ของนายชูวิทย์กระมวลวิสิตกับพวกรวมตอนนี้มาร่วมสิบสามปี
ที่มีการต่อสู้คดีกันมานะครับล่าสุดนะครับสารดีกามีการพิพากษาจำคุก
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตสองปีนะครับคดีมรื้อบาเบียปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
โดยมีการเตรียมคุมตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณวิมลวันธรรมภักดีรายงานสดมาจากศาลอาญากรุงเทพใต้ครับ
ถือว่าสิ้นสุดในการต่อสู้คดีของนายชูวิทย์กระมวลวิสิต
คดีนี้ต่อสู้กันมานานกว่า สิบสอง ปีนะคะ ล่าสุดนั้นศาลก็ได้มีการอ่านคำพิพากษาออกมาแล้ว
โดยสั่งให้จำคุกนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เป็นเวลาสองปีส่วนจำเลยอื่นนั้นให้จำคุกไม่เกินสองปีหกเดือนค่ะ
หลังจากที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะใช้เวลากว่าสามชั่วโมงนะคะในการตรวจสอบสำนวน
รวมไปถึงในการตรวจสำนวนคำพิพากษานะคะโดยคดีนี้เป็นคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้
กับกลุ่มผู้ค้ารวม สี่สิบสี่ คนที่ร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทย
รวมไปถึงเป็นผู้อดีตผู้บริหารของบริษัทสุขุมวิทซิลเวอร์สตาร์จำกัด
กับพวกรวมหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์บุกรุกในเวลากลางคืนกักขังหน่วงเหนี่ยว
ข่มขืนใจให้บุคคลอื่นนั้นปราศจากสิทธิเสรีภาพจากกรณีที่มีการนำเอาชายฉกรรจ์กว่า สี่ร้อย คนเข้าไปบุกรื้อสุขุมวิทสแควร์
ซึ่งเป็นบาเบียหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านในพื้นที่หกไร่นะคะซึ่งคดีนี้ศาลได้พิเคราะห์แล้วเห็นว่าการกระทำของกลุ่มจำเลยนั้นมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างชัดเจน
นะคะจึงไม่มีเหตุให้รอการลงโทษค่ะส่วนนายชูวิทย์นั้นศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
ได้มีการชดใช้ให้ผู้เสียหายไปจนเป็นที่พอใจแล้วประกอบกับได้นำที่ดินที่เป็น
ที่มีการรื้อค้นไปก่อนหน้านี้นะคะไปเป็นที่ไปเป็นสวนสาธารณะให้กับประชาชน
คดีศาลจึงพิพากษาแก้นะคะจากที่ศาลอุทธรณ์ได้มีการพิพากษาลงโทษห้าปีให้ลงโทษ
นายจำคุกกับพวกรวม หกสิบหก คนเป็นคนละสองปี แต่ในจำนวนนี้มี เจ็ด คนนะคะที่นับ
ต่อจากคดีเดิมรับโทษตั้งแต่สองปีสิบห้าวันจนถึงสี่ปีค่ะ
ไปฟังเสียงของนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ที่กล่าวถึงการยอมรับในส่วนของการลงโทษของศาลในวันนี้
ก่อนที่จะไปขึ้นฟังคำพิพากษาค่ะ
ต้องพร้อมสิครับ ผมจะเป็นตัวอย่างให้
กับนักการเมืองก็ดี กับประชาชนทั่วไปก็ดีว่า ผมไม่หนีไปไหน
ผมจะอยู่ตรงนี้ ยอมรับคำพิพากษาอย่างแท้จริง จะสู้จนนาทีสุดท้าย
ถึงแม้ผมจะ ถอน คำให้การผม และสาร

ครับ

เป็นวิถีทางที่ทางกฎหมายที่ผมจะสู้
ไม่เคยคิดแม้แต่นาทีเดียวที่จะหนีไปใช้ชีวิต
ไปดูดซิก้าจิบบันดีอยู่บนเรือจอด

ถ้าวันนี้ ผมต้องติดคุก
ผมก็คงรู้ว่า ผู้สื่อข่าว

วันนี้คำพิพากษาเป็นคำลงโทษในสถาน
เราตามที่ได้ร้องขอครั้งที่แล้วอะค่ะ

ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ
เพราะวันนี้ผมคาดว่าคงจะคงจะอ่านนะครับ

เตรียมใจยังไงบ้างคะ เตรียมตัว

พระอะไรพอจะช่วยได้ไหมคะ ยาม

ได้มีการพูดคุยกับผู้ต้องหาคนอื่นไหมครับว่า

ก็ขอขอบคุณมากครับคุณมากันเยอะ
ก็ขออนุญาตให้ผม
ได้ขึ้นไปที่นั่งที่บันลังนะครับ
สำหรับทางด้านของพันตรีธัญเทพธรรมธร

กรุงเทพใต้รวมไปถึงอีกสี่คน
จำเลยในคดีนี้ที่ไม่ได้เดินทางมาศาลก็มีการให้ออกไหมจับนะคะ
นอกจากนี้ในส่วนของจำเลยที่เดินทางมาที่ศาลในวันนี้
รวมแล้วกว่าสามสิบแปดคนนั้นก็จะมีการถูกคุมตัว
ไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อควบคุมตัวต่อไปค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะ